คุณผู้ชมปิดท้ายช่วงนี้มาดูเรื่องนี้

แต่เป็นความตั้งใจที่สามทหารเสือจะไปสัญจร
เขาก็ไปกันที่หัวหินนั่นเอง
คนที่ว่านี้คือคนที่เกี่ยวข้องกับ
คดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านกาญจนบุรี

นั่นก็คือมีทนายสิทธา
มีนายอัจฉริยะสองคนเราก็เห็นบ่อย
อีกคนนึงไม่รู้ว่าเป็นไงมาไงมาร่วมกวนด้วยนะคะ

เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหนักข่าวไทยรัฐไปดักร้องแต่สิบโมงเลยคุณ ที่ไหน

เขาจะไปวัดห้วยมงคลกันวัดดังที่หัวหิน
คือเขาบอกว่าจะไปทำบุญไล่มาร
เออไปทำบุญเสริมดวงชะตาช่วงนี้งานเข้าเยอะเหลือเกิน
นี่แหละค่ะทั้งทนายตั้มทนายรณรงค์แล้วก็นายอัจฉริยะเนี่ยนะคะ
เป็นแนวร่วมในการต่อสู้คดีหวย สามสิบ ล้าน ก็นัดกันไป
เพราะว่าก่อนหน้าคือวันศุกร์
ถ้าใครที่ติดตามเพจของทั้งสามท่านจะเห็นเขาไลฟ์
เขาพูดคุยกันช่วงค่ำก็ไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหิน
แล้วก็ตอนกลางคืนก็ไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับคดีนี้

โดยเมื่อวานทั้งสามคนก็ไปทำบุญถวายสังขทาน
กรวดน้ำสามมือประสานเป็นหนึ่งเดียว
แล้วก็รับพรจากพระครูประพัสรวรพินิษฐ์
หรือว่าพระอาจารย์ไพโรธเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล
และพระอาจารย์ไพโรธก็มอบพระเครื่อง
ให้เป็นหลวงพ่อปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
มีน้ำมันชาตรีอยู่ในเหรียญเคลือบพิเศษ
มีคุณเรื่องของการป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง
เจ้าอาวาสก็ปลุกเสกคล้องคอเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นค่ะก็ไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ตีระคังเนี่ย
ละครั้งหลังองค์ปู่ทวดความเชื่อบอกว่าจะได้ตีเพื่อสู้ศึก
ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็มาลอดท้องช้างสามเสียน
อันนี้นายอัชริยะเป็นคนเหมือนกับพาทัวร์เลยนะ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ตั้มไปนู่นพี่ลนลงไปนี่
พอลอดท้องช้างเสร็จแล้วไปโยนเหรียญเข้าปากช้าง
เออทนายตั้มโยนแม่นบอกว่าผมเป็นนักบาสเก่า ค่ะ เออ

เสร็จแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อสำริทเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่
ของอาณาจักรล้านช้างอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะคะ

มีคนไปขอพรไปบนบานเยอะแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ทีนี้พอคนประสบความสำเร็จเขาก็จะนำไข่ต้มไปถวาย
ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าผมมาขอพรตรงนี้เป็นประจำ
ชนะคดีทุกครั้งเลย แล้วการที่มาเจอกันครั้งนี้เนี่ย
เป็นการเจอการรวมตัวสามคนครั้งแรก
ได้คุยกันก็รู้ว่าเป้าหมายไปในแนวทางเดียวกันชัดเจนมาก
ทนายตั้มบอกว่าต้องการที่จะปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมายกับทนายรณรงค์
ส่วนการสืบเรื่องราวเชิงลึกก็คือคุณอัจฉริยะแม้ไม่ได้เป็นทนาย
คุณอัชริยะจริงเขาเป็นวิศวกรแต่เขาเหมือนโคนันนะคุณ
คือสืบอาศัยข้อมูลถูกต้องค่ะก็นี่แหละต้องอาศัยข้อมูลจากนายอัชริยะ
ส่วนทนายรณรงค์เองก็บอกนะคะบอกว่าที่ผมเข้ามาช่วยทนายตั้มเนี่ย
เพราะผมไม่ชอบการกระทำของบุคคลหนึ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมากเกินไป
ทีนี้นายอัจฉริยะก็บอกด้วยบอกว่าตอนนี้เนี่ยจับผิดเจ๊เกียวได้อย่างหนึ่งแล้ว
กรณีที่เจ๊เกียวมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
นายอัจฉริยะจับผิดเจ๊เกียวว่าอะไรเดี๋ยวฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ

ไม่รู้ว่าจะมาขอส่วนบุญกันหรือเปล่านะครับก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ดีนะครับเพราะว่าเราคิดดีทำดีอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรต้องกังวล ผมผมมองว่า จากเมื่อวานที่เราได้มีดูเทปอันหนึ่ง มันมีคำ
ที่ของเจ๊เกียว ที่เขาได้หลุดปากออกมาเมื่อวันศุกร์ ที่บอกว่าเดี๋ยวต้องปรึก
ษานายก่อน ตกลงเจ๊เกียวเป็นข้าราชการหรือเปล่าผมสงสัยมากเลย ฝากถึงเจ๊เกียวหน่อย ฝากถึงเจ๊เกียวหน่อยว่าตกลงเจ๊เกียวมีนายด้วยเหรอ ใช่ใช่ ใช่ สรุปว่าเรื่องนี้มัน
มีบอสยิ่งกว่านั้นอีกไหม ที่โดนอยู่แล้วเนี่ย ก็ก็ยังงงนะว่าตกลงเจ๊เกียวมีนายด้วยนะ นายเป็นข้าราชการด้วย
เห็นไหมอันถึงบอกว่า คดีนี้ คนที่อยู่เบื้องหลังจริงอย่างที่ผมบอก
ยังมีคนมีสีคนที่อยู่เบื้องหลังตัวใหญ่ที่ที่ยังไม่ยอมเปิดหน้าช็อกออกมาน ไม่ไม่ อกเหนือจากที่เราคิดไว้ไหมครับ

เพียงแต่ว่าเขาใช้ลักษณะคือให้เบี้ยมาเดิน
มาเดินเกม หวยสามสิบล้านนี่จริงๆแล้วเราก็แชร์
กับรณรงค์เขาเหมือนกัน ไม่ไม่ชอบการกระทำของคนบางคนเท่านั้นเอง ไม่บอก ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ คือไม่ไม่ควรใช้วิธีการเดินหมากแบบนั้น พี่หรือเปล่าใช่พี่เปล่า พี่ไม่ชอบเพราะอะไรครับ

แต่ว่าขณะนี้เขามีการยื้อเพื่อให้ไม่สามารถ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่า
นายที่เจ๊เกียวพูดเนี่ยมันหมายถึงใคร
ปรึกษานายก่อนมันเป็นคำพูดที่ต้องเรียกราชการนะ

ทั้งสามคนเขามีข้อมูลอยู่แล้วล่ะว่าเป็นใคร ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้นะนายอัจฉริยะเขาบอกว่าจะซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะ

คือผมขอ หกสิบ ล้านเลยซื้อ สิบ ใบ โอ้

ใช่แฟนคลับมาขอถ่ายรูปเยอะมากเลย

สิ่งสำคัญคือเรื่องของคดีต้องให้จบเร็วหน่อย